คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องบอกนะว่าพาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้เลย

ใช่ค่ะยิงถล่มกลางผับตายหนึ่งศพเจ็บอีกแปดนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนั่นเองมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยคุณผู้ชม
ครับภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในโรงเล่ามหานครแอดตรังริมถนนสายตรังพัทลุงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
บันทึกเหตุการณ์นะครับคุณผู้ชมฮะเห็นวงกลมนี้ฮะ
คนเสื้อดำเป็นผู้ชายที่เสียชีวิตถูกยิงเสียชีวิต
กำลังจ่ายเงินกำลังให้เคลียร์บินกับพนักงานของร้านอยู่นะครับ
กำลังควักเงินกำลังเคลียร์บินกันอยู่

จังหวะนี้ฮะผู้ชายที่สวมแจ็คเก็ตขาวที่นั่งอยู่ข้างหลังโต๊ะของผู้ชายเสื้อดำเนี่ย
ไม่พอใจครับเรียกพนักงานไปพูดคุยและพนักงานพยายามยกมือขอโทษหลายครั้ง
สงสัยว่าผู้ชายที่ใส่แจ็คเก็ตขาวเนี่ยไม่พอใจที่พนักงานเนี่ยไปเก็บเงินโต๊ะผู้ชายเสื้อดำนานเกินไป
แล้วเกิดความไม่พอใจกับผู้ชายเสื้อดำ
จากนั้นคนที่ใส่แจ็คเก็ตขาวเอาแก้วมาฟาดหลังผู้ชายเสื้อดำ
เดี๋ยวดูจังหวะนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่เป็นการเคลียร์บินอะไรกันอยู่
และเราจะเห็นว่าพนักงานก็มายุ่งกับการเคลียร์บินกับผู้ชายเสื้อดำ
แต่ว่าคนใส่แจ็คเก็ตขาวพยายามเรียกพนักงานเสิร์ฟ
ให้มาดูแลโต๊ะของตัวเอง
แล้วพนักงานก็เดินไปที่โต๊ะของผู้ชายเสื้อขาวแล้วไปยกมือขอโทษปลกอยู่ตรงนั้นนะครับ
หลังจากนั้นผู้ชายแจ็คเก็ตขาวไม่พอใจใช้แก้วฟาดทันที

ฟาดเสร็จควักปืนออกมายิงคุณดูนะ คุณ

ยิงผู้ชายเสื้อดำก่อนน่าจะโดนไปที่สีข้างทำให้เขาเดินกระเพกกระเพก
จากนั้นผู้ชายแจ็คเก็ตขาวไล่ยิงไปทั่วร้านเลยคุณ
ใช่เพราะว่าอย่างผู้ชายเสื้อดำที่โดนเนี่ยนะเขาโดนสามนัดค่ะ ที่หน้าอกที่ลำตัวซ้ายแล้วก็โคนขาหนีบครับ
แล้วดูสิพอคนในสถานบันเทิงเห็นเหตุการณ์เนี่ยหมอบกันเต็มหมอบกันอยู่กับพื้นเลย

และผู้ชายแจ็คเก็ตขาวยังเดินไล่ยิงคนอื่นอยู่อีก
ราดยิงไปทั่วร้านในร้านเนี่ยนะคะเลือดยังกระจายอยู่เต็มเลยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้
น่ากลัวจริงเพราะว่าเกิดขึ้นตอนเกือบตีสองของวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
พอหลังจากที่ตำรวจเขาได้รับแจ้งเนี่ยก็รีบไปตรวจสอบเลยนะคะ
ตำรวจภูธรเมืองตรัง ปรากฏว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยแปดคน โดยอาการสาหัสเนี่ยหนึ่งคน นะคะ ครับ
แล้วก็เพื่อนที่มาเที่ยวด้วยกัน
เขาก็นำตัวส่งโรงพยาบาลผู้บาดเจ็บแปดนะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนก็คือผู้ชายเสื้อดำนั่นแหละ
ชื่อว่านายสิริพลแต้มประสิทธิ์อายุ ยี่สิบสอง ปี
ก็ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มมนะคะ
อย่างที่บอกว่าโดนยิงเนี่ยทั้งที่บริเวณหน้าอกซ้ายลำตัวซ้าย
แล้วก็โคนขาหนีบรวมทั้งหมดสามนัดนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ตอนนี้อาการผู้บาดเจ็บที่เหลืออีกแปดคนอาการปลอดภัยแล้ว
ทีนี้ก็ต้องไปถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
เพราะว่านักเที่ยวอยู่ในผับเยอะเลยนะ

ว่าผู้ชายแจ็คเก็ตขาวคือนายชัยพลหรือว่าอาคมเสียมไหม
อายุ สามสิบสี่ ปี เป็นชาวอำเภอปะเหลียน
ผู้ชายคนนี้เขาเคยมีคดีมาก่อนนะ ใช่ครับ
เพราะว่าเคยก่อเหตุฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเมื่อสองปีก่อน
ตอนนั้นใช้ปืนสงครามอาวุธปืนสงครามเนี่ยกราดยิงน้องชายนายกอบตนาพละที่อำเภอเมืองตรัง
แล้วก็ก่อเหตุที่นี่แหละคุณ ที่สถานบันเทิงแห่งนี้แห่งเดียวกัน
ใช่ค่ะแล้วทีนี้เขาก็เลยทำตัวเป็นขาใหญ่เป็นมาเฟีย
อยู่ในโรงเล่าแห่งนี้มาหลายปีแล้ว
ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะคะนายชัยพลเขาก็มาเที่ยว
คราวนี้มากับเพื่อนทั้งผู้ชายผู้หญิงมากันกลุ่มใหญ่เลยสิบคน
แล้วก็มานั่งดื่มเหล้าดื่มเบียร์กันที่ร้านต่อโต๊ะหน้าเวทีเนี่ยโต๊ะยาวเลยนะคะ
ช่วงนั้นบรรยากาศภายในสถานบันเทิงก็กำลังสนุกสนานนะครับ
เพราะว่าวงดนตรีเล่นสดไงคุณนักร้องร้องเพลงแดนซ์อยู่นะครับ
แล้วทุกคนก็สนุกสนานกับการเต้นกับการเมา
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ค่ะตอนที่
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยแหละ
พอเขาเมาได้ที่แล้วแล้วก็ไปคำเมนต์กันกับผู้ตาย
ผู้ตายเองก็มากับกลุ่มเพื่อนหลายคนเหมือนกัน

ใช่ค่ะจนมีเรื่องราวทะเลาะวิวาสขว่างแก้วคว้าขวดเบียร์
คือตะลุมบอลกันแล้วก็เกิดเหตุกระหน่ำยิงขึ้น
ทำให้ผู้ตายวิ่งไปล้มฟุบหน้าห้องน้ำ
แล้วอย่างที่เห็นว่าเขากราดยิงทั่วทั้งสถานบันเทิงเลยค่ะ
ตอนนี้ตำรวจขออนุมัติหมายจับนายชายาพล
หรือว่าอาคมเสียไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
และพกพาอาวุธปืนเข้าไปในสถานบันเทิง

ส่วนผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุก็คือกลุ่มเพื่อนๆของนายชัยพล
ก็กำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลต่อไป
ทางด้านรักษาการในอำเภอเมืองตรังก็คือนายธนากรชูจิต
ได้มีการนำคณะลงพื้นที่ที่เกิดเหตุ
เพื่อตรวจหาหลักฐานต่างเพิ่มเติม
แล้วก็มีการทำเรื่องนี้เสนอไปยังจังหวัดนะคะ
ขอความร่วมมือจากเจ้าของสถานประกอบการ
ให้ปิดบริการที่โรงเล่ามหานครตรังเป็นการชั่วคราว
กว่าจะมีการสอบสวนข้อได้จริงในเรื่องนี้เสร็จสิ้นนะคะ